แน่นอนมีไทยแล้วก็มีทีมอื่นที่เป็นข่าวออกมาจากสื่อเวียดนามก็คือมีเวียดนามที่คอนเฟิร์มแล้ว
แล้วก็ทางสื่อเวียดนามก็ตีว่ามีอินเดียแล้วก็มีจีนด้วยและยังมีการระบุว่ามีการประกบคู่ในนัดแรกว่าไทยจะเจอกับอินเดีย
ซึ่งทีมอื่นตอนนี้ทางสมาคมนั้นยังไม่ได้ยืนยันนะครับ
พอพูดถึงอินเดียทางทางสมาคมก็ให้ข่าวว่าก็มีความสนใจที่จะมาคิงครับแต่ยังไม่ได้ยื่นหนังสือตอบรับมาในเรื่องนี้
ขณะที่ทางจีนเองเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลนั้นยืนยันว่าไม่เคยส่งหนังสือเชิญจีนมาแข่งขันนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสมาคมกำลังส่งหนังสือเทียบเชิญไปยังทีมอื่นซึ่งก็ยืนยันว่าเป็นทีมที่มีอันดับโลกที่ดีกว่าทีมชาติไทยซึ่งอาจจะเป็นทีมจากยุโรปหรือเอเชีย
แต่จะต้องเป็นทีมที่เหมาะสมสำหรับการเตรียมทีมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับย้ำกันหน่อยนะครับ